สามีเลิกกันไปเป็นปีแล้วอดีตสิ
อดีตสามีเลิกกันไปเป็นปีแล้วนะครับ
กลับไปบ้านไปทุบทำลายข้าวของพังเสียหาย
เธอไปแจ้งความไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ

นี่แหละครับเป็นสภาพห้องของผู้หญิงที่ผมบอกนะครับ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงกลุ่มเมืองกาล
ซึ่งเป็นห้องของเธอถูกทุบทำลายข้าวของในห้องเสียหายหมด
หน้าต่างกระจกแตกกระจกที่โต๊ะเครื่องแป้งแตก
เครื่องซักผ้าถูกทุบจนฝาเนี่ยเปิดเป็นรูโบนะนะฮะ
เสื้อผ้าที่แขวนไว้รวมถึงที่นอนก็ถูกโครนสาด
หรือสีอะไรสาดเลอะเทอะเละเทะไปหมดครับคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นในภาพ ในห้องที่เห็นนะครับเป็นฝีมือของอดีตสามีที่เลิกราหย่าร้างกันไปเป็นปีแล้วเธอบอก
แต่บุกมาทำลายข้าวของจนบ้านพังเสียหาย
เดือนกว่าแล้วนะ ยังไม่มีความคืบหน้าเลย
อดีตสามีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก็เห็นใช้ชีวิตตามปกติ
แต่เป็นเธอต่างหากที่ต้องรับผิดชอบซ่อมของซ่อมบ้านคนเดียว
เธอตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในกลุ่มครับเพื่อขอความเป็นธรรม
อยากให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ